เมื่อไม่กี่วันมาก่อนนี้เองนะคะที่มีการเผยแพร่ข้อมูลงานวิจัยที่น่าตกใจค่ะ
เพราะว่างานวิจัยนี้คำนวณระดับน้ำทะเลที่จะเพิ่มสูงขึ้นในอีก สามสิบ ปีข้างหน้านี้นะคะ
และจะเปลี่ยนหลายเมืองสำคัญของโลกให้กลายเป็นเมืองบาดาล ซึ่งแม้ว่าหลายฝ่ายก็มองว่างานวิจัยชิ้นนี้อาจจะเป็นเพียงแค่สมมุติฐาน
แต่นี่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณสำคัญนะคะที่หลายๆฝ่ายหรือว่าเมืองที่อยู่ในรายชื่อเหล่านี้ต้องเตรียมรับมือได้แล้ว

นี่คือกรุงเทพมหานครในอนาคตที่เดิมเคยถูกคาดการณ์เอาไว้ว่าพื้นที่บางส่วนอาจจมอยู่ใต้น้ำภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม หรือในอีกราว สามสิบ ปีข้างหน้า
แต่ในวันนี้จากงานวิจัยชิ้นใหม่ กรุงเทพในอนาคตอาจจมบาดาลเกือบทั้งเมือง
จากการถูกระดับน้ำทะเลที่เพิ่มสูงขึ้นเข้ากลืนพื้นที่ส่วนใหญ่ลามไปจนถึงจังหวัดอื่นๆข้างเคียง
การประเมินนี้เป็นผลการวิจัยของ Climate Central ซึ่งสื่อสหรัฐอย่าง New York Times นำมาเผยแพร่ต่อ
และนำเสนอให้ชัดเจนขึ้นในรูปแบบแผนที่ งานวิจัยประเมินว่าเมื่อถึงวันนั้นจะมีคนไทยที่ปัจจุบันอาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วม
มากถึงร้อยละสิบของประชากรทั้งหมดได้รับผลกระทบ โดยเฉพาะกับคนที่อยู่ในกรุงเทพ
อกจากนี้จะส่งผลกระทบทางอ้อมในเชิงสังคมและเศรษฐกิจ เช่นการเกิดภาวะไร้ที่ดินทำกิน
ทำให้มีคนเข้าไปทำงานกระจุกตัวในเมืองมากขึ้น ขณะที่พื้นที่กรุงเทพเสี่ยงจมบาดาล
เมืองเศรษฐกิจสำคัญทางตอนใต้ของเวียดนามที่คาดว่าจะถูกน้ำทะเลกลืนเมืองส่วนใหญ่
และเมืองอื่นในพื้นที่ปากแม่น้ำภาคใต้ของเวียดนามไปจนเกือบทั้งหมด
ส่งผลกระทบต่อประชาชนราว ยี่สิบ ล้านคน คิดเป็นหนึ่งในสี่ของประชากรทั้งประเทศ
วิจัยชิ้นนี้เน้นศึกษาไปที่เมืองชายฝั่ง
วิธีการศึกษาผู้วิจัยได้นำเทคโนโลยีภาพถ่ายดาวเทียมมาใช้
โดยประมวลผลตัดต้นไม้และอาคารบ้านเรือนต่าง
เพื่อจะได้คำนวณจากสภาพพื้นดินจริงเท่านั้น
และใช้ปัญญาประดิษฐ์ลดความผิดพลาดของข้อมูล
เทคโนโลยีเหล่านี้จึงทำให้เราเห็นสภาพของเมืองชายฝั่งที่สำคัญอื่น
เช่นนครเซี่ยงไฮเมืองเศรษฐกิจของจีน
ที่จะมีพื้นที่ที่ประชาชนอาศัยอยู่ราว หนึ่งร้อยสิบ ล้านคน

วิจัยนี้ทำให้หลายฝ่ายออกมาเตือนให้ภาครัฐ
เร่งหาทางป้องกันที่เหมาะสมเพื่อลดความเสียหาย
ขณะที่ในประเทศไทยก็มีหลายคนที่ออกมาพูดถึงงานวิจัยชิ้นนี้
เช่นรองศาสตราจารย์ดรสุทธิศักดิ์สรลำ
จากคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
มองว่างานวิจัยชิ้นนี้อาศัยสมมุติฐานจากกรณีที่แย่ที่สุด
โดยมีสื่อนำเสนอให้เห็นภาพที่ดูน่ากลัว
ใช้ภาพกราฟิกและนำเสนอเน้นเรื่องการอพยพ เช่นเดียวกับนายชัชชาติสิทธิพันธ์อดีตรัฐมนตรีคมนาคมและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยที่ตอนนี้ประกาศตัวจะลงสมัครชิงตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในนามอิสระ
เพราะงานวิจัยยังมีสมมุติฐานหลายเรื่อง
แต่สิ่งที่ควรดำเนินการก็คือกรุงเทพมหานครและจังหวัดต่าง
ควรจัดทำแผนที่ความเสี่ยงการกำหนดผังเมือง
ระบบระบายน้ำและแนวคันกั้นน้ำ
ไปจนถึงการรณรงค์ลดภาวะโลกร้อนอย่างจริงจัง
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน